กรมทางหลวงได้แนะนำเส้นทางเลี่ยงการจราจรสำหรับท่านที่จะเดินทางออกต่างจังหวัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ
เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหารถติดครับ ติดตามจากรายงานครับ
สำหรับผู้ที่เดินทางจากภาคกลางสู่พื้นที่ภาคเหนือมี ห้า เส้นทางเลี่ยง
เส้นทางแรกใช้เส้นทางรังสิตผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยามุ่งหน้าสู่จังหวัดนครสวรรค์
เส้นทางที่สองไปทางจังหวัดนนทบุรีเข้าสุพรรณบุรีเพื่อออกสู่นครสวรรค์
เส้นทางที่ สาม มุ่งหน้าทางรังสิตผ่านอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ลบบุรีอำเภอตากฟ้าแล้วเข้าสู่จังหวัดพิศนุโลก
เส้นทางที่ สี่ จากกรุงเทพไปรังสิตทางต่างระดับคลองหลวง ผ่านเชียงรากน้อยเข้าสู่ภาคเหนือ
เส้นทางที่ ห้า ไปทางวงแหวนตะวันออก ใช้ทางต่างระดับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
วังน้อย ถนนโรจนะ จากนั้นมุ่งหน้าเข้าสู่ภาคเหนือ
เส้นทางจากกรุงเทพไปภาคอีสานมีสี่เส้นทาง
เส้นทางแรกจากกรุงเทพออกทางสระบุรี มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมา
เส้นทางที่สองจากกรุงเทพเข้าสระบุรีไปทางอำเภอปากช่องโดยถนนมิตรภาพมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมา
เส้นทางที่ สาม จากกรุงเทพไปจังหวัดนครนายกแล้วค่อยเข้าสู่สระบุรีอำเภอแก่งคอย ออกอำเภอปากช่อง มุ่งหน้าสู่นครราชสีมา
เส้นทางที่ สี่ จากกรุงเทพไปจังหวัดฉะเชิงเทราผ่านทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งสี่ หรือทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ อำเภอพนมสารคาม กบินบุรี วังน้ำเขียว ปักธงชัย มุ่งหน้าสู่นครราชสีมา
ส่วนใครที่จะไปภาคตะวันออก เส้นทางที่ หนึ่ง ไปทางมอเตอร์เวย์มุ่งหน้าสู่จังหวัดชลบุรี
เส้นทางที่ สอง จากกรุงเทพไปอำเภอบางปะกงถนนบางนาตราด จากนั้นมุ่งหน้าสู่ชลบุรี โดยใช้ทางหลวงหมายเลข สาม
และเส้นทางที่ สาม จากกรุงเทพไปอำเภอพนัสนิคม มุ่งสู่ชลบุรี โดยทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่
การเดินทางลงภาคใต้ เส้นทางแรกเป็นเส้นทางที่หลายคนใช้เป็นประจำ คือวิ่งถนนพระรามสองเลี้ยวเข้าแยกวังมะนาวแล้ววิ่งตรงยาวลงสู่ภาคใต้
เส้นทางที่สองจากกรุงเทพให้ไปทางอำเภอสามพรานนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเข้าราชบุรีแยกวังมะนาวจังหวัดเพชรบุรีแล้วมุ่งหน้าสู่ประจวบคีรีขันธ์
และเส้นทางที่ สาม จากกรุงเทพใช้ถนนบรมราชชนนี อำเภอนครชัยศรี นครปฐม เข้าราชบุรี มุ่งแยกวังมะนาว เพชรบุรี สู่ประจวบคีรีขันธ์
นอกจากนี้ยังสามารถติดตามสภาพการจราจรแบบเรียลไทม์ได้ผ่าน คิว อาร์ Code โดยสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน